คุณผู้ชมก็ติดตามข่าวนี้อยู่อย่างแน่นอน

ที่ก่อเหตุกระทำชำราวเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่ง

แล้วก็เหตุผลของเขาที่ให้กับทางตำรวจบอกว่า
เขาขาดความยับยั้งชั่งใจครับ
ในโอนามสมมุติอายุสามสิบปีคนนี้แหละฮะเขาเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่ง
ในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำเข้าพบพนักงานสอบสวนสพกระสังเพื่อมอบตัวครับ
หลังจากตัวเขาถูกออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำเนื่องจากถูกผู้ปกครองของเด็กหญิงบีอายุสิบสามปี
นักเรียนชั้นมหนึ่ง มาแจ้งความกล่าวหาว่าคุณครูเนี่ยกระทำชำราวเด็กซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตัวเอง
ในห้องน้ำของโรงเรียนครับ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากพ่อของเด็กหญิงบีเอาหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.กระสังให้เอาผิดกับนายโอนะฮะ
นายโอเนี่ยเป็นครูประจำชั้นแล้วก็เป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ด้วย
หลอกเด็กหญิงบีไปกระทำชำราวอยู่ในห้องน้ำของโรงเรียนแล้วก็มีการแอบถ่ายคลิปเอาไว้ขู่
ห้ามไม่ให้บอกใครห้ามไม่ให้ไปแจ้งความ
อ้างว่าทำไปเพราะว่าขาดความยับยั้งชั่งใจ
เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีและข้อหากระทำแก่สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแลครับ
จากนั้นพนักงานสอบสวนนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราว
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอ้าทำไมปล่อยอะ
คดีคนสนใจแบบนี้คือเป็นหมายเรียกไงครับ
และผู้ต้องหาก็มามอบตัวไม่มีพฤติการหลบหนี
แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งชัดเจน
ส่วนเด็กหญิงบีผู้เสียหายนะครับทาง
ทีมสหวิชาชีพก็เข้ามาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วล่ะ
ขณะนี้รอเพียงผลตรวจจากแพทย์เพื่อประกอบสำนวนคดี
จากนั้นจะรวบรวมพยานหลักฐานส่งพนักงานอายการนะครับ
ซึ่งข้อมูลหลักฐานเบื้องต้นเขาบอกว่าค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ เมื่อวานนี้เนี่ยนะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปไปบ้านแฟนสาวของครูโอ อืม
นี่คืออะไรคือจริงครูโอมไม่ใช่เป็นครูโสดนะคุณผู้ชม
ไปถึงบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง
แฟนของครูโอเนี่ยก็เป็นครูเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ตอนนักข่าวไปเจอทางแฟนสาวเนี่ยนะบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ละกัน
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสะเทือนใจเธอมาก
บอกว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนจนมาเป็นข่าวดังนี่แหละ
คือเมื่อวานก่อนที่ครูโอจะมอบตัวตอนเที่ยง

ทางด้านแฟนสาวบอกว่ายังติดต่อกับครูโอไม่ได้เลย

นอกจากเจอแฟนสาวของครูโอแล้วเจอคุณยายของแฟนค่ะ
ไปคุยกับคุณยายพรคุณยายพรก็เล่าให้ฟังว่า
หลานยายรู้จักกับโอเนี่ยตอนที่ไปสอบครูด้วยกัน
ตอนนั้นได้เจอกันแล้วก็แลกเบอร์กัน
ทีนี้พอสอบติดครูก็มาคบหาเป็นแฟนกัน
แล้วทุกเสาร์อาทิตย์เลยโอเนี่ยจะมาที่บ้านนี้
บ้านของหลานนี่แหละมานอนที่บ้านหลาน
แต่ถ้าเกิดว่าวันปกติเนี่ยโอจะไปพักอยู่ที่บ้านพักครู
ทีนี้ ยายเล่านะเท่าที่ยายเห็นโอมาเนี่ย
โอก็เป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจ้าอะไร
พอมาถึงบ้านทีก็จะยกมือไหว้ ครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ช็อกเหมือนกันนะ
เพราะว่าตัวครูโอมาปรึกษายาย
จะดูเลิกแต่งงานกับหลานสาวจะแต่งกับแฟนอยู่แล้ว

ช็อกทั้งเรื่องของคำให้การเขาว่าขาดความยับยั้ง ชั่งใจยับยั้ง ชั่งใจ
ที่สองคือแฟนเขาก็ช็อกว่าเอ้าจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
แล้วไปทำกับเด็กแบบนี้ก็สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดนะ
เป็นครูก็ต้องมีความยับยั้งชั่งใจนะ
ผมเนี่ยนะสอนลูกนะ
สอนลูกบอกว่าผู้ชายที่จะจับตัวหนูกอดหนูหอมหนูเนี่ย

ใครจะเข้ามาใกล้มาจะทำอะไรแบบนี้หนูต้องระวัง

จริงแล้วครูโอเขามีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งแล้ว
มีคนเห็นกันบ่อยนะก็เตือนกันไว้ด้วยนะครับ